เหมือนเจมส์เรืองศักดิ์เหมือนกันงานโชว์งานร้องเพลงโอ้โหนั่งว่างยาวเลยค่ะพี่
แต่ไม่เป็นไรเขาทำธุรกิจกับภรรยาเขานะคะ
ส่งเสริมคนที่แบบอยากมีลูกแบบนี้เขาก็เลยลุยธุรกิจอาหารเสริม
เพื่อคนที่อยากจะมีลูกแบบเต็มสูบไปเลยแถมช่วงนี้นะคะว่างค่ะ
ยังเตรียมแพลนปั๊มลูกคนที่สองด้วยนะตอนนี้คุณพ่อเจมส์ก็กำลังเห่อลูกสาวคนแรก
น้องเมดาไงไม่เหอะได้ไงอะน่ารักขนาดเออนะคะ
บอกกับศรีภรรยาว่าเธอจ๊ะคนที่สองเนี่ยขอเป็นผู้หญิงอีกคนนะ
ที่ติดใจนี่ค่ะส่วนเรื่องที่พี่เจมส์นะคะกลับมาเล่นละครเนี่ย

แล้วแต่ละซีนเขาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าจูบกันสนั่นจอเลื่อนลั่น

นั่นน่ะสิว้าป่ะพี่ไปฟังค่ะ
ลูกคนถัดไปก็อยากได้ลูกสาวอีกคนนึงครับ

จริงเราทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมันคัดโครโมโซม

แต่เราไม่ได้มีว่าเราจะเลือก
ว่าจะหญิงจะชายเอาเป็นว่าตัวไหนสมบูรณ์สุด

ให้สามีไปแสดงเลิฟซีนนะชอบ
ให้เขาเป็นคนคัดเองเลย
จะไม่ยุ่งแบบก้าวไก่อะไรเรื่องงาน
แต่คือตัวเองเป็นคนรับได้และเข้าใจทุกอย่างในเรื่องของบทบาท
เพราะฉะนั้นถ้าจะแสดงบทไหนคุณก็ต้องเต็มที่บทนั้น

แต่ต้องมาแสดงกับเมียด้วยหรือเปล่า

เออค่ะ น่ารักดีนะ